สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้เริ่มต้นกันที่กระแสข่าวนะครับ
เกี่ยวกับการเข้ามาเสนอตัวคุมทีมชาติของอดีตกุญสือทีมชาติเกาหลีใต้
สุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะลงเอยอย่างไร
แต่ที่แน่ครับถามเจ้าตัวแล้วเจ้าตัวออกมาปฏิเสธ
ว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น
ที่เห็นหน้าจอครับคงจะได้ยินข่าวกันไปแล้วนะครับในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา
ชินแตยองอดีตกุญซือของเกาหลีใต้ที่เคยพาทีม เอาชนะเยอรมนี สองศูนย์ ในศึกบอลโลกที่ผ่านมาที่รัสเซียเนี่ยนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมประวัติศาสตร์อีกหนึ่งเกมของเกาหลีใต้ในบอลโลก เขาบอกว่าข่าวเนี่ยสนใจจะมาคุมทีมชาติไทยแล้วก็จะเดินทางมาคุยในสัปดาห์หน้า
โดยสำนักข่าวยอนฮัพครับในเกาหลีใต้ก็มีการกล่าวอ้างคำพูดของอดีตกุญซือรายนี้นะครับ
หลังจากที่ไปสอบถามมาเขาบอกเลยครับว่าเขายังไม่สนใจจะรับงานตอนนี้และทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นเจ้าตัวยืนยันชัดเจน
แต่ว่าเว็บไซต์สยามกีฬานะครับซึ่งเปิดข่าวนี้ได้มีการโต้ประเด็นดังกล่าวแล้วก็มีการแนบรูปแชทของบริษัทเอเย่นที่ส่งมาที่สมาคมฟุตบอล
ดังนั้นตามขั้นตอนปกติของสมาคมทุกประเทศครับแน่นอน
ก็ต้องขอเรียกครับขอดูใบมอบอำนาจหน่อยว่า
คุณได้รับการมอบอำนาจมาจากชินตายองจริงหรือเปล่า
ให้มาพูดคุยกับสมาคมนะครับ

ก็ยังไม่รับใบมอบอำนาจนะครับจากอดีตกุญสือเกาหลีใต้
ตามที่มิสเตอร์คังได้พูดมาซึ่งสมาคมขอไปมอบอำนาจไป
ยังไม่ได้มีการติดต่อกลับมาก็เลยยังไม่สามารถเจรจากันได้ครับ

วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ล่าสุด
ที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
คนที่เรียกมาครับมีขอถอนตัวไปกว่าสิบคน
เนื่องจากว่าต้นสังกัดไม่ปล่อยตัว
ทำให้โทรเมนต์นี้จะขาดตัวหลักครับ
ทั้งสุประชัยใจเด็ดอานนท์อมรเลิศศักดิ
วรชิตกณิตศรีบำเพ็ญนนม่วงงามแล้วก็สุภโชคสารชาติ

เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นตัวหลักของสโมสรในไทยลีกหมดแล้ว
ซึ่งกำลังจะเปิดฤดูการกันอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
แน่นอนการแข่งขันเนี่ยสิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันก็คาบเกี่ยวกับฟุตบอลลีกที่เปิดฤดูกาล
ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์สำหรับลีกสูงสุดพอดี
กามาก็บอกว่าแน่นอนครับเจอปัญหาเรื่องของการไม่ปล่อยตัว
ก็จะพยายามใช้ผู้เล่นที่มีอยู่ให้ดีที่สุด
แม้ว่าจะผิดแผนบ้างเนื่องจากว่าตั้งใจที่จะเอาผู้เล่นให้ดีที่สุดนะครับที่มีอยู่เนี่ย
แต่ในเมื่อไม่ได้นักเตะมาก็ต้องทำงานให้เต็มที่เท่าที่มีอยู่ครับ
ก็เชื่อว่ารายการในเดือนมีนาคมที่สำคัญนะครับ